จ้ะ คือไกลนะ

ขอให้หลัก
ขอให้มีคนที่ของเข้า

งั้น

วันนี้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

ต้องเฝ้าตัดบทแล้วเราไงต่อครับ
ไป ถึงไสล่ะ
ฮะ ลูกสาวยังไม่เหยียบ ไอ เออ
มาเหยียบ ก็เลยไอ้เทิงตกใจ
แล้วบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดก็เลยเดินไปหาพี่สาว
พี่สาว อั่น ซื้อของอยู่ในโลตัส
จ้ะซื้อของในโลตัส ก็เลยไปปรึกษาแก
เอาเลยบอกว่ายายยายข้อยเก็บลอตเตอรี่ได้
จ้ะ ก็เลยเอาให้แกเบิ่งแกก็เลยว่า
มันต้องไปแจ้งตำรวจเด้ว่าซั่น

ไว้แหน่ ห่ามีผู้มาแจก อ่า มาเอาของเพิ่นจ้ะ
บัดนี้เราทราบข่าวจากใดครับที่ว่า เป็นลอตเตอรี่ที่เราเก็บได้นี่เป็นรางวัลที่หนึ่ง Oy.
ก็มีมีข่าวคือมีป้าแกแกเอาข่าวให้เบิ่ง แกแคปข่าวมาให้เบิ่ง ข่าว ข่าวออนไลน์ แม่
เขาอันโฮมอีหยังล่ะอ๋อ
อุดร อุดรในในในใน ทีวีเนาะ
เบิ่ง เบิ่ง เอ่อ เบิ่งจ้ะแต่จะจำได้แค่เลขท้ายสาม
จากสี่สี่หกเลขหน้าเลขหน้าบ่รู้จ้ะคือคือยา
แล้วก็เห็นเป็นข่าวหลาย
นะจ๊ะ ก็เลย ตกใจ ตกใจเล่นบ่
ไม่เอง มันบ่แม่นของเฮา

ยังบ่ออกจ้ะก็เลยเอาไปแจ้งไป ฝาก คัน สมมุติว่าออกมา
คันเก็บได้หลังเลขออกนี่สิไปแจ้งตำรวจ
ก็ต้องแจ้งก็ ย้านย้านเห็นข่าวหลายหลายข่าว
บ่ จ้า บ่แม่นของเจ้าของเนาะ

เอาไว้อันพ่อพ่อเขาหูว่าลอตเตอรี่เขาที่เขาเก็บได้เป็นรางวัลที่หนึ่งเขารู้สึกใส่รู้สึกยังไงครับ
เอ่อ ก็ดีใจเนาะกับ อั่น คนที่ถูก แต่ว่าเราก็บ่ได้หวังหยัง

อันนี้เขาเคยเก็บ สิ่งที่มีค่า
บ่จ้ะ บ่ อ่าอย่างเช่นหยังเคยเก็บเงินได้บ่
แล้วเฮาสอนสอนลูก ลูกเฮาว่าจั่งใดแหน่ มัน
มันบ่แม่นของเรา ก็ อ่ามันบ่แม่นของเรา สอนลูกไว้
แปลวันที่สิบห้า
แต่วันที่สิบห้า เรารู้ไหมว่าวันนั้นเราทำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่หล่นหายไป ไม่ทราบเลย เราเราเราไปทำหล่นตรงไหน ไม่ทราบค่ะ
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะว่ามันหาย
ตอนนั้นหมวยไม่รู้ว่า ไม่ไม่ไม่รู้ข่าวไม่อะไรค่ะ
แล้วทีนี้แฟนเขาก็เลยเห็นข่าวเขาลอตเตอรี่ออก
วันที่สิบหกเขาก็ไปหาลอตเตอรี่เขาก็มาตรวจมาเช็คเขาเลย
มาถามว่าม้า อ่าลอตเตอรี่อีกใบหนึ่งน่ะหายไปไหน
แล้วก็เลยบอกว่าก็อยู่ในกระเป๋าเราได้ซื้อสี่สี่หกไหม
ก็เลยบอกก็ซื้อหมวยมั่นใจว่าหมวยซื้อแต่มันอยู่ในกระเป๋า
เขาเลยบอกว่า ไปหาแล้วไม่เจอหมวยก็เลยบอกว่าหมวยก็ไปหาแล้วไม่เจอ
พอวันที่สิบเจ็ดที่มันเป็นข่าวใช่ไหมคะเขาก็เลย อ่าเอาข่าวมาให้ดูข่าวโฮมทีวีอะไรเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นหนูก็เอากำลังเอาหลานอยู่เขาก็เลยบอกมาว่า สรุปว่าม้าได้ซื้อจริงไหม
ก็เลยบอกว่ามั่นใจว่าซื้อจริงแต่ว่าไปหาในกระเป๋าแล้วมันไม่เจอ
เขาก็เลยเอาข่าวมาดูบอกว่าเนี่ยมีคนทำลอตเตอรี่หายแล้วมันโดนรางวัลที่หนึ่ง
แล้วทีนี้เขาบอกว่าอยู่ตลาดแม่ยุพินอยู่เซเว่น
แล้วมันตรงกับที่เราไป แล้วมันตรงกับเลขที่เราซื้อ
ก็เลยบอกเขาว่างั้นป๊าก็ไปดูสิไปขอดูกล้องวงจรปิด
ถ้าถ้าใช่หมาก็คือหมาถ้าไม่ใช่ก็คือจบ
ก็คือก็พูดกับเขาแค่นี้แล้วเราก็ออกมาที่เซเว่น
ค่ะ ตอนนั้นเราเราจำเลขค่ะเพราะว่ามันเป็นมีมันมันเป็นเลขใบ
มันเป็นเลขตัวง่ายค่ะ
ว่าเอ๊ะรางวัลที่หนึ่งของเราทำหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เรา
ตอนนั้นก็คือมั่นใจก็เลยมานั่งคิดคือเราเป็นคนเหมือน
เขาเรียกอะไรเหมือนลืมอะค่ะว่าเอ๊ะหรือว่ากูไปไปซื้อแล้ว
ไปถามแล้วกูไม่ซื้อก็เลยมานั่งคิดกับตัวเอง
จนเขามาถามว่ามั่นใจไหมก็เลยว่ามั่นใจเขาก็เลยเอาข่าวมาให้ดูเนี่ย
มันอย่างเงี้ยก็เลยดังนั้นก็เลยบอกว่าก็นั้นก็ไปดู
เพราะว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจำอะไรมากมายอะค่ะ
ตอนนั้นเหรอก็ก็คิดว่าเออเสียดายอะสี่สี่หก
ก็นั่งคิดเอ๊ะมันหายไปไหนแต่พอเขาบอกว่าไปดูก็
ก็ยังธรรมดาอยู่ค่ะเพราะว่าก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวเอง
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นของตัวเองก็คือความรู้สึกในตอนนั้นคือก็บอกได้ว่า

ก็ถ้าพอมาเจอแล้วพี่เขาบอกว่าอ๋อคนนี้ไงก็เลยบอกว่า
ก็เลยก็เลยใช่หนูจริงจริงเหรอพี่ก็เลยก็เลยกระโดด
ใช่ก็คือเราดีใจว่าเออมันเป็นของเราจริงอะไรประมาณนี้
ค่ะ ได้คุยกับคนที่เก็บได้ไหมตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นมาได้คุยกับเขาไหมคนที่เก็บได้ อ่าไม่
ค่ะก็มีคุยก่อนที่จะมาโทรบอกพี่เขาว่า
พี่เขานัด แถลงข่าวตอนบ่ายสามโมงค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าพี่เป็นคนที่จิตใจพี่ดีมากคือ
ถ้าเป็นคนอื่นหรือว่าอาจจะเป็นหนูเองบางทีก็เออมันอาจจะยังไม่ออก
เราอาจจะหยิบใส่กระเป๋าเราเลยหรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็คือก็ยังไม่ได้สนใจว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก
แต่ถามว่าจิตใจพี่เขาดีไหมดีมากยอมรับว่าดีมาก
แล้วก็รู้สึกแบบอุ๊ยขอบคุณพี่ขอบคุณพี่เขามากมากแบบ
น้อยคนมากที่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ถ้าถามกลับกันว่าถ้าเป็นหนูไหมหนูก็ตอบไม่ได้ในตรงนั้นว่าหนูจะเอาไปคืนหรือไม่คืน

หนูรับปากว่าหนูมีให้แน่นอนแต่หนูไม่ขอบอกว่าหนูจะตอบแทนพี่เขาเท่าไหร่ค่ะ

หนูหนูให้แน่นอนค่ะพี่แต่ว่าหนูหนูไม่ขอบอกว่าหนูจะตอบแทนพี่เขาเท่าไหร่ค่ะ

ให้ว่าคนสวยเขาจะเรียกเขาอย่างนี้

ถือว่าเกือบแทบทุกงวดที่เขาจะเดินมา
ถ้าถามพี่พี่ก็บอกว่าพี่จำไม่ได้จริง

ลูกค้าทุกคนเนอะ ใครว่าเลขไหนดัง กำลังวันพี่บอกหมด
เพื่อ ที่จะได้ขายเนาะ แค่นี้เองในวันนั้นแกมาซื้อกี่ใบครับ ก็ประมาณน่าจะอยู่สองใบมั้ง สอง ใบ
ถ้าจำไม่ผิดใช่ อันนี้ก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่
เพราะว่าเราจำตัวเลขไม่ได้ แต่เราทำไมถึงจำได้ว่าเป็นพี่คนนี้ที่มาซื้อเราสวยอย่างนั้นน่ะ แล้วอีกใบใครซื้อครับเพราะว่ามันมีเป็นเลขสองใบ
ไม่ไม่รู้นะคะไม่รู้ เพราะว่าเราเราเป็นคนที่วิ่งมอไซค์ขายด้วย
วิ่งไกล วิ่งไปทุกงานที่มีงาน วิ่งไกล
ว่าเอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้เมื่อตามซื้อเนี่ย คือจำเลขได้หรือว่าจำอะไร

ก็รู้แต่ว่าเขามาซื้อกับเราแค่นั้น ใช่มามา
มาซื้อกับเราใช่รู้เขาเป็นคนที่มาซื้อกับเราจริง
แต่เราไม่รู้เลข เพราะเราจำไม่ได้ว่า เราสองคนก็คือ
แบ่งกันขายอยู่แล้ว นี่ไม่อยู่เขาก็ดึงของเราขายนี่ ถ้านี่อยู่
ก็ดึงเขาขายไปอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้เลขแล้ว
ใช่แต่ก็ลืมแล้วก็กลับมาอีกรอบ ลืมลืมว่าอันเนี้ยถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ครับผมแล้วก็กลับ
ก็เอาไปให้ผู้จัดการ ต่อ ไปด้วยกันตอนตอนนั้นเนี่ยมีความคิดแบบ จะเอาเองรู้ไหมว่าอะไรคิดไหม คิดอยู่ครับผม แต่ก็ เอ๊ะ ให้ กับเจ้าของดีกว่า ก็ตามไปแจ้งถึงโรงพัก เราไม่เสียดายนะครับว่าโอ้โหเงินหกล้านเลยนะอยู่กับเรา
ถ้าถามว่าเสียดายไหมเสียดายแต่ก็อีกใจหนึ่งก็ซื่อสัตว์ไว้ก่อน
เพราะว่าทำกับเซเว่นมานานแล้วก็เรื่องเงินก็ได้จับบ่อยอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ เราจำหน้าคนที่มาฝากได้ใช่ไหม อ่า
ช่วงนั้นผมอยู่นอกแคทเชียร์

ใช่ ใครเป็นคนรับฝากไว้นะ เราจำได้ไหมว่าเป็นสองแม่ลูกที่มารับฝากมาฝากเรา หนูเป็นคนรับฝากไว้ค่ะ จำจำ
ได้คร่าวๆค่ะเพราะว่าวันนั้นเขา
ใส่แมสด้วย ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ ลอตเตอรี่ หล่นหายและเก็บได้ ที่สำคัญคือลอตเตอรี่ฉบับนั้นเป็นลอตเตอรี่ที่ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ตามที่เป็น
ข่าวมาหลายวันนะครับ
ผู้ที่นั่งอยู่ในส่วนนี้คือส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ผมได้รวบรวมมา
ติดตามแล้วก็ ทุกท่านวันนี้ก็ให้เกียรติและกรุณาสละเวลามา ให้กับทาง
ตำรวจเราในทางการสอบสวนครับ
วันที่สิบห้า มีลอตเตอรี่หล่นแล้วก็เก็บได้
โดยคุณมยุรา กัมพูชา

ถามว่า รู้ได้ยังไงเรามีภาพของกล้องวงจรปิดครับ
ยืนยันว่าสองแม่ลูกนี้เป็นคนเก็บ
และได้นำลอตเตอรี่ฉบับ ที่ถูกรางวัล มามอบให้กับ พนักงานของเซเว่นอีเลฟเว่น

ผู้จัดการเซเว่นสาขาแม่ยุพินคือ
คุณเจนลภัสเป็นคนเก็บ
พร้อมกับลูกน้องที่อยู่ในทีมงานของเซเว่นสาขานี้
วันที่สิบหก ลอตเตอรี่ออก
คุณเจรพัฒน์ น้องน้องตรวจสอบแล้วปรากฏว่า
ถูกรางวัลที่หนึ่ง

คุณงามความดีของพนักงานเซเว่นจุดนี้
ได้เอาลอตเตอรี่ฉบับที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมามอบให้กับทางพนักงานสอบสวน

เพื่อหาเจ้าของที่แท้จริงครับ
ซึ่งเราก็ได้ทำการสอบสวนสืบสวน
ประชาสัมพันธ์ทางหน้าสื่อต่างๆครับ
ก็มีคนมาพบท่านผู้กำกับ พบท่านรองผู้กำกับนาคาบ้าง

ซึ่ง บางคนก็ ถูกสอบถามแล้วก็ ตอบไม่ได้
แต่เมื่อวานนี้
เราได้ กล้องวงจรปิด บางตัวบางส่วน
ทำให้เราได้ข้อมูลในการสอบแสวงหาพร้อมทั้งมี

ผู้ที่ทำลอตเตอรี่หล่นหายจริงๆ
สอบถามแล้วข้อมูลตรงกับทางตำรวจตรวจสอบเบื้องต้น
คือคุณศศิธร
เดี๋ยวผมจะมอบคลิปวิดีโอที่เห็น
มาสองแม่ลูกที่ทำหล่น ให้ทางสื่อมวลชน

วันนี้ ทางคุณสติธรกลัวตำรวจไม่เชื่อ

ก็มีทางท่านผู้กำกับพร้อมทีมงานสืบสวนของสภ.เมือง
ก็ได้ติดตามตัว
คุณที่ขายลอตเตอรี่คือคุณรุ่งราตรี
ซึ่ง ก็ ขายร่วมอยู่กับคุณพัชรินทร์สองคนในวันนั้นนะครับ
มาเป็นพยานในคดีนี้ในเรื่องนี้
มาในเรื่องของยืนยันว่า ทางคุณศศิธรนั้นเป็นผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่จากเขาจริง
สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่
ในวันนี้ทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่าน่าจะเป็น คุณสศิธรที่เป็นเจ้าของ
เพื่อความชัดเจน ด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตข้างหน้าครับ
ขณะนี้ลอตเตอรี่เก็บไว้ในเซฟของ ที่ สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี
ซึ่งเดี๋ยวผมจะ พา ผู้ที่เกี่ยวข้องไปดูว่าเราเก็บไว้ตรงไหนวางไว้ตรงไหน
พร้อมทั้งให้สื่อมวลชนได้ดูเป็นพยานด้วยนะครับ
พยานที่นั่งอยู่ทุกคนถ้ามีปัญหาพวกท่านเป็นพยานหมดทุกคนนะครับ
คุณสติธรนะครับยินดี ถามผู้การก่อนครับอะไรที่ทำให้ตำรวจเชื่อว่าตัวของเจ๊หมวยเนี่ยเป็นคนทำลอตเตอรี่ตกจริงๆครับ ไม่รู้แทนชื่อเล่นแล้วนะ นักข่าวจริงเลยนะ
ขณะนี้เนี่ยผมถามว่าผมเชื่อไหม ผมก็เชื่อแต่ไม่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดครับ
ผมต้องดู กล้องวงจรปิดที่ทางฝ่ายสืบสวนให้มาว่า
สองคนนี้ทำหล่น แต่กล้องเห็นครับว่าหล่นจริงๆ เดี๋ยวผมให้
เอาไปได้เลยครับผมให้เลยหล่นจริงๆครับ หล่นแล้วในระหว่างนั้นไม่มีใครเดินมาเลย
จนกระทั่ง คุณมยุราแล้วก็ บุตรนะรัตนพร น้องรัตนพรเดินมา
ก็จะเห็นว่าน้องรัตนาพรเนี่ยเดินไป แม่เดินไปกดตังค์แล้วก็น้องเขา เหยียบลอตเตอรี่
แล้วก็เห็นเขาก้มเก็บแล้วก็เดิน แล้วเอาลอตเตอรี่มาคืน
กล้องวงจรปิดเราเก็บได้ตามนี้หมดเห็นทุกอย่างเป็นไปตามข้อเท็จจริง
ทั้งหมด ซึ่งทางคุณธนิธรมาก็มาเล่าให้ฟังว่าตัวเองก็ ไม่ทราบว่ามันหล่นนะ
ซื้อเยอะครับลอตเตอรี่เนี่ยซื้อมาตั้งเยอะเนี่ย
หลายใบแต่ซื้อหลายเจ้า ซื้อหลายที่ครับ
เรื่องนี้เนี่ยผมผมเองก็กลัวจะมีปัญหาในอนาคตข้างหน้าครับ
ไม่ได้โยกโย้หรือว่า ทำให้มันล่าช้านะครับ
ถามว่าผมกลัวไหมผม ผมว่าผม อย่าใช้คำว่ากลัวหรือไม่กลัวเลยนะครับ
ผมคิดว่าผมใช้ความละเอียดรอบคอบ ให้มากที่สุดเท่าที่ผมทำได้
ไม่ใช่ผมคนเดียวครับผมทำเอาคณะกรรมการ
ซึ่งมีรองผู้การมีท่านผู้กำกับโรงพักหลายๆคน
เอามาพิสูจน์เรื่องนี้ครับ ตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
รวมทั้งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดเอยหรือเป็นกล้องทางธนาคารเอยต่างๆ
ที่จะเห็นเพราะตอนนี้เขาไปกดเงิน มันก็จะ